ถ้าใครได้ชมไทยรัฐทีวีของเรา
ช่วงวินาทีที่ท่านผู้ว่าประกาศบอกว่า

เราดูอยู่เราก็ยังดีใจตามไปด้วย
ตัน ตื้นตันเลยนะครับ แล้วก็ตลอด

การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนั้นฝนไม่ตกด้วย ปริมาณน้ำก็ลดลงอืม

การทำงานของเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ
คือตั้งแต่มีการแถลงข่าวยืนยันว่าพบทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยนะครับ

ทีมดำน้ำรวม ยี่สิบ นาย
ก็เดินทางเข้าถึงจุดเนินจุดเนินนมสาวนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่พบทั้ง สิบสาม ชีวิต

แล้วก็มีการตรวจสุขภาพในเบื้องต้น
ซึ่งเป็นของเหลวที่ให้พลังงานสูงแทนอาหาร

แถลงยืนยันว่าทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนเนี่ย

มีสองคนที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็อ่อนเพลียอยู่ในเกณฑ์สีเหลือง
ขณะเดียวกันโดยระดับน้ำนะครับ
เมื่อช่วงเก้านาฬิกาที่โถงสามเนี่ย
คุณผู้ชมที่ถูกตั้งเป็นกอง

ต่อมา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
หน่วยซิลเนี่ยได้เริ่มดำเนินการติดตั้งสายโทรศัพท์สื่อสาร
จากห้องโถงสามถึงเนินนมสาว
เพื่อให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยได้พูดคุยกับญาติที่รอคอยอยู่ด้านนอกด้วย
ขณะเดียวกัน เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ทีมกู้ภัยได้เริ่มลำเลียงขวดอากาศ
เข้าไปสนับสนุนการช่วยเหลือที่ห้องโถงสาม
จากนั้นไม่นานเนี่ยสภาพอากาศที่ถ้ำหลวงเริ่มมีฝนตกลงมาเล็กน้อย
แต่ระดับที่ห้องโถงสามยังคงอยู่ในระดับที่คงที่เช่นเคย
นาฬิกาสิบห้านาทีช่วงบ่ายครับ
ที่ห้องโถงสามมีขวดอวกาศอยู่ในพื้นที่รวม เจ็ดสิบเอ็ด ขวด
โดยหน่วยซิลเนี่ยเริ่มขนย้ายขวดอากาศนะครับทั้งหมดไปติดตั้ง
ตลอดเส้นทางถึงจุดเนินนมสาว และเมื่อมีการประเมินสภาพอากาศและระดับน้ำในถ้ำแล้ว
คณะทำงานจึงตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตั้งระบบสูบน้ำ
เพิ่มเติมที่ห้องโถงสองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ
จนเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับมีรายงานว่าติดตั้ง สายโทรศัพท์ถึงจุดสามแยกแล้ว
พร้อมดำเนินการต่อให้ถึงจุดเนินนมสาวด้วย ซึ่งในภาพรวมตลอดทั้งคืน
จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในถ้ำรวม เจ็ดสิบหก คน แบ่งเป็นหน่วยซิลและก็ทีมแพทย์ที่จุดเนินนมสาว เจ็ด คน
หน่วยซิลประจำห้องโถงสามเนี่ยนะครับจำนวน เก้า นาย
และทีมนักดำน้ำทั้งไทยต่างชาติที่ห้องโถงสองรวมทั้งสิ้น หกสิบ นายนี่คือ
ไทม์ไลน์ปฏิบัติการพา สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำของปฏิบัติการทั้งวันที่ผ่านมานะครับ